มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

หลังจากที่คุณเนี่ยได้ไปอธิษฐานแผ่ส่วนบุญสุขุศลในการทำบุญ
อ๋อทริปนั้นคือลงจากปาย

คือตอนนั้นอยู่ตรงทางปลาย
ลงแปะเสร็จเราว่าเอ้ยแวะตรงอะไรนะปางมะผ้า แวะ อ่าโรงพยาบาลปาง ปางมะผ้า อนามัยปางมะผ้า
ผ้าแล้วก็เอาของไปแจกเหมือนกันก็เป็นเครื่อง วัดความดันวัดความดัน
พี่พยาบาลกับคุณหมอบอกว่าจะแวะก่อนไหม

เพราะเราจะตรงตรงเข้าเชียงใหม่
วัดนี้หลวงพ่อก็บอกว่ามีจำจำภาษาอยู่รูปเดียว

จะมีพระประจำวัดแค่ประมาณน้อยสุดหนึ่งรูปมากที่สุดไม่เกินสามรูป
คือเวลาทำใส่บาทตอนเช้าก็ใส่กันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคนในจังหวัดเขาไม่ได้ร่ำไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่

พอจากนั้นผมก็ทำแบบเออตอนลงจากปลายเนี่ยประมาณสัก เกือบสองทุ่มแล้ว
พอขับไปปุ๊บเสร็จ เฮ้ยแจ๊ครู้สึกมีใครตามป่ะวะ

จริงเพราะว่าทำบุญพวกนี้มีคนตามครับ

มันเหมือนกับเราทำบุญแล้วมันเหมือนกับมีพลังบุญอยู่ข้างหลังอะมี เขาขอ
แล้วก็ถามว่าผมยังไม่ได้แผ่ส่วนบุญอะไรเลย
เพราะว่าพอทำเสร็จโอ้โหเหนื่อยกับการขับรถด้วยแล้วต้องขับรถเนี่ยต้องลงเขาเนี่ย

จะทำแผ่ตรงไหนดีอะเฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คแจ็คบอกว่าเฮ้ยโค้งนั่นเลยโค้งเนี่ยตรงอะไรวะ
ป่าเฮลป่าเฮลเวียบเหวี่ยงเข้าไปเลยครับ ป่าเฮลรู้จักไหมครับป่าเฮล
เป็นภาษา ทาง คนคนท้องถิ่นในล้านนาท้องถิ่น

แล้วก็มีเก้าอี้เก้าอี้นั่งเวลาเขาเผาเสร็จก็จะเผากัน

สักพักหนึ่งเห็นไอ้เก้าอี้

เหมือนคนแบบนั่งเรียง นั่งเรียงกันอยู่
ดูดูเมนอะ แล้วก็เห็น เฮ้ย เราก็หลับตา เออว่ะแจ็คเผื่อด้วย ข้างหลังแผ่ส่วนบุญเผื่อข้างหลังด้วย อืม ข้างหลัง

วิญญาณตกหล่นคือไม่มีคนทำบุญให้
ไม่มีญาติ ไม่มีใคร สนใจไม่มีอะไรไม่

คุณสองคนเป็นคนไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้ถูกไหม เพราะอย่างเช่นว่า ไม่กลัว

อย่างเช่นเวลาคุณจะทำกุมารทงกุมารทอง
คุณก็จะแบบเหมือนแบบเข้าป่าช้าเลยไปหาดงดินเจ็ดป่าช้ามาอะไรอย่างนี้คุณก็ต้องเข้าไปดึกดึกดื่นๆคุณไม่กลัวเหรอพวกนั้น คือคือต้องบอกว่าเรามาจิตที่ดีนะครับ ช่วงเดินทางกลับ

เป็นเปรตที่เละเทะเน่า
คือยังไงเปรตเละเทะ เน่า เปรต เละเทะเน่าก็คือเหมือนคนเอา มองมองคนบ้าอยู่ข้างถนนเนี่ยมองคนสติไม่ดีนะฮะอยู่ข้างมันไม่ น่าดู
นนเนี่ยที่เดินเดินเนี่ย แต่เป็นแบบนั้นแล้วยืนอยู่ เปรตออกมาเจอคุณทำไม

แต่ผมคิดดูว่าผมทำมาห้าปีเนี่ย

อย่างคุณแจ๊คอันนี้ต้องเป็นเรื่องของคุณแจ๊คแล้ว
เมื่อเร็วนี้เพื่อนคนหนึ่งของคุณเนี่ย

ครับ คุณก็ต้องไปบอกดวงวิญญาณว่าเขาตายแล้ว

ทุกคนคิดว่าเขาโดนฆาตกรรม

แล้วอยู่ดีบ้านคุณมีเจ้าที่บ้านคุณมีกุมารทอง

เวลาจิตเราอยากจะคุยกับใครเนี่ย
เราสามารถแบ่งจิตไปคุยได้

ไม่สามารถได้เพราะเราจะมีตัวกันโดยพวกกุมารทองพวกนี้

เขาอกหักในเรื่องงาน

แสดงว่าวิญญาณเขาก็รู้ว่าตัวเขาตายแล้วสิ

เขาถึงจะต้องโกยอะ กลิ่นก็ กลิ่น มันก็ก็ก็ ติดจมูกกันอยู่แล้วนะ กลิ่นกลิ่นมันมันก็ โหยหวน แล้ว แล้วคนก็บอกว่าบางคนบางคนข้างห้องก็อาจจะได้ยินเสียงมีคนอยู่ในห้องอย่างนี้เป็นต้นนะฮะผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรโก้ โก้โก้โก้ ธีรศักดิ์โก้ ธีรศักดิ์ อ่า โก้ธีรศักดิ์ โก้หน้าเด้ง โก้ ไปเราไปที่หน้าห้องดีกว่าเดี๋ยวกูจะไปเชิญวิญญาณมันออกเอง เพราะว่าไม่อยาก อุ้ย
อกคือเขารับศพไปแล้ว

ไม่มีใครคิดจะเชิญวิญญาณออกเลย

ก็ ก็ก็มีเราก็เรามีเราด้วย ก็มีเรา

และขอเปิดเขาเรียกว่าทวารประตู
เชิญวิญญาณข้ามออกมา
แล้วผมก็คุยกับเขาว่ากลับไปที่ร่างนะ

แต่ คนที่ฆ่าตัวตายก็จะต้องกลับมาอยู่ที่เดิม

ซ้ำทุกวันเวลาเดิมณเวลาเดิม
ให้พระมาเอาทำพิธีกันยังไงก็แล้วแต่

สมมุติคนคนหนึ่งเขาบอกว่าอายุหกสิบปี

และคุณค่อยไปใช้เวรใช้กรรม
ถึงบอกว่าชีวิตมนุษย์นี่มีค่ามาก

ถ้างั้นขออนุญาตมาพูดเรื่องของกุมารทองบ้างนะฮะ

มีนักแสดงท่านหนึ่ง มาขอลูก

ได้ครับได้มาสองสามหลายท่านแล้ว

แต่งงานตั้งหลายปีแล้วหนูยังไม่เห็นมีเลย

เขาก็ขอ ขอ เลยกัน ก็มาเกิดหนึ่งคน สอง
คนก็แล้วสามคนผ่านไปสี่คนคนที่สี่ก็เป็นเพื่อนผมนี่แหละเขาก็เคยผม

พอมาทำรายการเสร็จเขาก็บอกว่าแล้วมันได้จริงหรือเปล่าพี่

เขาก็มาแก้เรื่อยแก้เรื่อยหลังจากนั้นล่าสุดเขาอยากได้ลูก
แจ็คจิลเนี่ยบอกตรงนะ
แล้วทำเขาเรียกว่า ทำกิฟต์ อยู่กันมานานแล้ว ทำกิฟต์กันมาเป็นสิบครั้งแล้วเนี่ย

ก็ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ตุ๊ดเกย์ทอมดี้กระเทยอะไร

เขาก็บอกเออมันก็เป็นสิ่งที่แปลก

ผมจะสร้างกุมารทององค์ที่
ดูแล้วรวยและสวยที่สุดในประเทศ
ก็เลยเอาเขามาออกรายการ

ก็ ตอนแรกผมเอากระบวน ดีใจ

ผมก็เลยเดินไปเอากระพวนเขาออก

ขออีกสักตัวได้ไหม
ก็คืออันนี้เป็นจอจอนะครับรุ่นจอจอที่

ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะครับผมจะไปทำบุญแบบที่เราทำกันอยู่

เห็นเลยว่าเราจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคกับเด็กที่ขาดแคลนจริง
กับโรงพยาบาลอนามัยที่ขาดแคลน

อันนี้วัวธนีคือที่เอามาออกนี่มาบอกว่าสวยที่สุด
ก็คืออันนี้คือเราจะคนที่แบบว่ามีเรื่องปีชงต่าง
เสริมฮวงจุ้ยพลังงานของโต๊ะของอะไรพวกนี้ต้องใช้พวกนี้ครับ
พลังงานบารมีแก้ชงคุณสัยโดนมนต์ดำ
เข้าบ้าน โดนเสน่ห์ยาแฝกนะใช่

ได้ครับต้องเป็นอนาเขตบ้านเดียวกัน
ถ้ากุมารทองนอกอนาเขตมาวัวควิดตายหมด ตายหมด
กุมารเยอะขนาดเนี้ย เอาไปเก็บไว้ไหนหมดเนี่ย

ตอนนี้ก็เก็บไว้ก็เกือบเป็นสองพันแล้วมั้ง

เราสร้างเครื่องลางของขลังมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เราสร้างเพื่อด้วยใจจริงนะครับ

ว่าอะไรดีเหมาะกับอะไรแล้วก็แก้อะไร

ไม่ใช่เป็นต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นผู้มีวิเศษอะไรมากมายนะครับ
แต่เรายึดถือตามหลักโบราณและตำนานเดิม

ผมถามหน่อยอย่างกุมารทองสองที่เขาอยากจะมาออกรายการเนี่ยครับ

เร็วนี้ก็จะมีข่าวดีนะครับ
ยังไงก็เดี๋ยวจะให้ติดตามกันนะครับ

อ้าวโอเคนะครับ
ก็เรียกว่าทั้งหมดนะฮะคือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่นะครับ
คุณแจ๊คคุณจิลกุมารทองนะครับ

ก็ได้มาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ
ในการไปทำบุญนะฮะได้มีการไปปลดปล่อยดวงวิญญาณ
รวมถึงเรื่องราวของการขอลูกนะฮะกับกุมารทอง

เพราะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ศาลเจ้าพ่อขุนนรินทร์

โปรดติดตามตอนต่อไป